ชาวบ้านเข้าไปในป่าจะหาของป่าโดยเฉพาะเห็ด
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกเห็ดมันจะขึ้น
แต่ทีนี้เดินไปแล้วมันเหมือนมีอะไรดนใจให้เดินเข้าไปอีก
และตรงนั้นก็เข้าไปเจอกองดินเป็นเนิน
พร้อมด้วยของใช้ต่างของเด็กทารกมากมายเลยตรงนี้
ทีนี้ชาวบ้านสงสัยกองดินนี้อะไร
หรือว่ามีใครเอามาฝังศพเด็กทารกไว้ตรงนี้หรือเปล่า

ส่วนนี้นะครับพอกู้ภัยได้รับแจ้งแล้ว
ก็มายังจุดที่ชาวบ้านเขาแจ้งไว้ว่าพบกองดิน

ทีนี้กู้ภัยนะคุณก็จะขุดดิน
ทำการขุดดินไปแล้วแป๊บหนึ่งนะปรากฏกู้ภัยได้ยินเสียงแมวคุณ
แมวมันร้องมาสามครั้ง

กู้ภัยเชื่อทันทีบอกว่าเอ๊ะหรือเราจะไปทำอะไร
เกี่ยวกับที่ไม่ดีต่อวิญญาณใครหรือเปล่า
ก็เลยนิมนต์พระครับต้องนิมนต์พระมาทำพิธี
แล้วก็ที่เห็นก็เป็นช่วงที่พระท่านทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุล
เพื่อปลดปล่อยวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดใหม่นะครับ
ซึ่งทางด้านของผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะฮะ
พร้อมกับระบุบอกว่ามีชาวบ้านเข้าไปหาของป่า
ในพื้นที่ป่าช้าเก่าแล้วไปเจอหลุมฝังศพ
ดูคล้ายถูกทำพิธีสะกดวิญญาณไว้
ก็เลยแจ้งให้กู้ภัยรู้แล้วก็ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบ
พร้อมกับนิมนต์พระมาทำพิธีนี้นะครับ
ด้านของอาสากู้ภัยก็คือนายมณัฐศรีทอง
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเมื่อมาถึงจุดที่ชาวบ้านแจ้งไว้นะฮะ
ก็พบเนินดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัส
มีกิ่งไม้ไผ่วางทับหลุมแล้วก็มีสายสินขึงล้อมหลุมเอาไว้
ส่วนบริเวณโดยรอบก็พบขวดนมแล้วก็ของใช้ทารกวางอยู่ด้วย
เมื่อขุดดูจึงพบทารกแรกเกิด
เพศหญิงอายุไม่น่าเกินหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนที่ขุดไปได้ระยะหนึ่งนะ
ตอนนั้นยังไม่พบศพทารกแมวมันร้องเงาอยู่สามครั้ง
ก็เลยเชื่อว่าหรือว่าจะมีวิญญาณอยู่แถวนี้
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นป่าช้าด้วยนะครับ
และทีนี้ก็พูดคุยกับชาวบ้านที่มาพบเนินดินตรงนี้
ชาวบ้านบอกว่าก็ตอนนั้นมาหาของป่าโดยเฉพาะมาหาเห็ด
ก็กล้ากลัวเหมือนกันในการมาหาแถวป่าช้านี้

ทีนี้เหมือนมีอะไรดนใจบอกให้เดินก้าวเข้าไปอีกนิดนึง
ก้าวเข้าไปอีกนิดนึงเขาก็เลยเดินก้าวเข้าไป
สุดท้ายไปเจอหลุมตรงนี้แล้วก็แจ้งกู้ภัยนะครับ
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลนะคุณนะ

พบว่าแม่ของเด็ก
แม่ของเด็กมีอยู่จริง
เป็นแม่ที่เอาเด็กมาฝัง
ฝังไว้ตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเขาบอกว่าเด็กเสียชีวิตหลังจากคลอดได้เพียงสาม
วันเนื่องจากอาการผิดปกติทางร่างกาย
และผู้เป็นแม่และญาติตัดสินใจนำมาฝังที่นี่
โดยที่ไม่ได้แจ้งให้ผู้นำชุมชนทราบ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่รู้

ว่ามีการแอบนำศพทารกมาฝัง
แล้วทำพิธีสะกดวิญญาณไว้
เพราะว่ามีการสอบสวนแม่
แม่ยืนยันแบบนี้ว่าเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล
ก่อนหน้านั้นก็มีการฝากท้องเป็นที่เรียบร้อยตามระบบตามระเบียบ
แล้วคลอดลูกออกมาคุณหมอบอกว่าให้ทำใจ

พอออกมาได้เพียงสามวันทารกซึ่งไม่สมบูรณ์
เพราะว่าเขาบอกว่าศีรษะหรือว่ากระโหลกมีแค่ส่วนหนึ่ง
สมองก็มีแค่ส่วนเดียวก็เลยเสียชีวิตนะครับ
ผู้เป็นแม่แล้วก็ญาติเลยตัดสินใจบอกว่า
ศพทารกที่ออกมาเป็นแบบนี้เอาไปเผายังไม่ได้
ต้องทำพิธีฝังตามความเชื่อของเขา
ก็เลยเอามาฝังไว้ตรงนี้ล้อมสายสินไว้ซะ
แล้วก็เอาของใช้ของเด็กที่เคยเตรียมไว้นะฮะ
กะจะเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีเอามาวางให้ด้วย

ใช่ฮะเออนะครับ
ทีนี้ครับทีนี้แจ้งเกิดแล้วคุณ
ตอนอยู่โรงพยาบาลแจ้งเกิดแล้ว

พอคลอดออกมาหมอบอกให้ทำใจ
แจ้งเกิดเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็มีการแจ้งตายเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกัน

แจ้งเกิดและแจ้งตายแต่ทีนี้เอามาฝังไว้ตรงนี้
โดยเป็นความเชื่อของแม่แล้วก็ญาติญาติ

ทีนี้มีชาวบ้านมาเห็นก็เลยตกอกตกใจ
คิดว่าเป็นการทำพิธีเกี่ยวกับทารก
นึกว่าเอามาทำพิธีสะกดวิญญาณกัน

แล้วก็ตำรวจก็เอาผิดไม่ได้คุณ
เพราะว่าผู้เป็นแม่มีใบแจ้งเกิดมีใบแจ้งตาย
ทำคลอดที่โรงพยาบาลอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ดังนั้นการที่จะทำพิธีการจัดการศพคือเป็นเรื่องของครอบครัว